สัญญาณมาจากทางพรรคพลังประชารัฐแบบนี้ค่ะ
คุณไผลลิกสสกำแพงเพชรของพักพลังประชารัฐ
บอกว่าผมคุยหมดแล้วสี่สิบสสในพรรคอะ พร้อมที่จะโหวตให้
ป้อมไฟเขียวแล้วใช่ไหมถึงให้สัมภาษณ์แบบนี้

บอกว่ายังไม่ได้คุยกับลุงป้อมเรื่องร่วมรัฐบาล
ยังไม่ได้คุยอะไรเลยแต่ผมก็คุยกับสอสอในพักพลังประชารัฐ

แล้วจะโหวตให้แบบไม่คาดหวังอะไรด้วยนะ

เอาแค่อยากโหวตให้ ให้ผ่าน อยากโหวตให้อะคุณผู้ชมว่ายังไงบ้างคะ
คุณไผลลิกสสกำแพงเพชรพักพลังประชารัฐ
บอกว่าเพื่อไทยไม่ได้มาเชิญให้ไปร่วมรัฐบาลหรอกนะ
แต่เห็นว่าประเทศต้องมีรัฐบาลเร่งด่วนแล้วมันต้องเร่งแล้ว
เพื่อแก้ปัญหาก็เลยพร้อมจะสนับสนุนพักเพื่อไทย
แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่มติพักนะคะ
แต่คุยกับสสในพักแล้วอะค่ะ สี่สิบ เสียงจะโหวตให้กับเพื่อไทย
คือคุยกับพลเอกประวิทย์แค่เรื่องของการจะโหวตให้
แต่เรื่องของการไปร่วมรัฐบาลยังไม่ได้คุย
พวกเรานะครับในกลุ่มเราเนี่ยก็ได้คุยกันแล้ว

ก็เห็นว่าประเทศเนี่ยจำเป็นจะต้องมีรัฐบาลเร่งด่วน
ประเทศก็ควรจะมีรัฐบาลนะครับ
ก็เราเลยเห็นว่าเราก็จะสนับสนุนนะครับทางพรรคเพื่อไทย
เราคิดว่าเรื่องการเข้ารัฐบาลหรือไม่เข้ารัฐบาลเป็นเรื่องเล็กนะครับ
เราคิดว่าตรงนี้ ทำให้ผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ก็ถ้าพรรคเพื่อไทยทำได้ดีอย่างที่พูดแก้รัฐธรรมนูญหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ
เราก็จะถ้าเรามีโอกาสเราก็ทำเต็มที่เราพร้อมทำอยู่แล้ว
แต่ถ้าไม่มีโอกาสเราก็พร้อมตรวจสอบเต็มที่อยู่ดี
แต่วันนี้คือพวกเราคุยกันแล้ว
ว่าเราจะสนับสนุนทำให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
เผลอๆจะไปหาเสียงช่วยให้ด้วยครับ
นี่ค่ะ คุณไผ่ลิกก็บอกว่าด้วยความที่ว่าวันนี้เห็นสภาพบ้านเมืองมันลำบาก

ไม่กังวลว่าจะโดนหลอกเพราะว่าที่จะโหวตให้เนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
ถ้าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง ครับ
ส่วนเสียงของสวก็ต้องไปถามสว

แต่แหมหลายคนบอกว่าถ้าได้พลังประชารัฐไปสวก็น่าจะแบบโหวตให้ด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ทีนี้อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิต
บอกกับทีมข่าวแท้รัฐทีวีแบบนี้นะคะว่า
คือที่พักพลังประชารัฐแสดงท่าทีว่าจะโหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยค่ะ
เพื่อไทยก็ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วละมั้ง
แล้วทางพลังประชารัฐก็บอกด้วยนี่ว่าไม่ได้คาดหวังอะไรไม่ได้ต่อรองอะไร
ดังนั้นเพื่อไทยก็ควรจะขอบคุณพลังประชารัฐนะ แล้วอาจารย์สมชัยพูดเอาไว้น่าสนใจมากนะคะ
บอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้จริงนะมันปลดล็อกเลยนะปลดล็อกประเด็นเรื่องสองลุงว่า
ไม่มีลุงแล้วแบบไม่เอาลุงอะไรแบบเนี้ยเพราะไม่ได้ไปขอไง ไม่ได้ไปขอให้ลุงโหวตให้แล้วก็ไม่ได้ไปชวนด้วย ครับ
แต่เขาพร้อมใจจะโหวตให้เอง อ่า ไม่ได้ ชวนเขามาเองค่ะ หนูเปล่าหนาเขา มา เอง
ก็เท่ากับว่าเพื่อไทยเองก็มีความอาจจะปลอดโปร่งละ เอ่อ
ไม่ต้องไปหนักใจว่าจะต้องดึงพรรคพลังประชารัฐเข้ามานะครับ
ได้เสียงมาเปล่าในส่วนนี้
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ก็คงทางเพื่อไทยควรจะขอบคุณ

แล้วก็ทางพลังประชารัฐที่ให้การสนับสนุนในเรื่องนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของการที่จะดึงเข้าร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ย
ก็ไม่มีความจำเป็นใดที่ต้องสัญญาแล้ว

ไม่ได้เป็นเรื่องของการที่มาเจรจาต่อรองว่า
จะต้องมาร่วมหรือเชิญมาร่วมรัฐบาลนะครับ

อยู่ในสถานะที่ไม่ถูกเสียงคอรหา

นะครับเพราะเท่ากับว่าไม่ต้องร่วมรัฐบาล
แต่ยกคะแนนเสียงให้ ถ้ามาเติมให้ก็จะเป็น สองเจ็ดแปด ขยับเพิ่ม มาอีก สี่สิบ ที่จะโหวตนายก แต่ก็หาเสียงเติมอีกประมาณสัก เก้าสิบเจ็ด เสียง เดี๋ยวเราติดตามครับเรื่องการเมือง ช่วงนี้หลายคนบอกว่าเครียดเหลือเกินจิตใจห่อเหี่ยว ค่ะ